มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะ ระหว่างที่แรงงานเหมืองแร่ในประเทศยูเครนกำลังประท้วงเรื่องขอขึ้นค่าแรงงานค่ะ
จู่แกนนำคนหนึ่งได้จุดไฟเผาตัวเองต่อหน้ากล้องโทรทัศน์ขณะที่รายงานข่าวค่ะ
เรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายค่าแรงคนงานที่ยังคงค้างอยู่นะคะ ปรากฏว่าจู่ๆค่ะนายวิกเตอร์
ตรีโฟนอฟนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำการประท้วง
ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาตัวเอง
ท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของผู้ประท้วงคนอื่นค่ะ
จากนั้นคนที่อยู่ข้างช่วยกันเข้าไปดับไฟ
แล้วนำตัวนายวิกเตอร์ส่งโรงพยาบาล
จนถึงขณะนี้ยังมีอาการวิกฤตอยู่
ซึ่งรายงานข่าวระบุว่าร่างกายถูกไฟไหม้ประมาณร้อยละ
ทั้งบริเวณใบหน้าลำคอและหน้าอกค่ะ
ก่อนหน้านี้คนงานเหมืองแร่ยูเครนพากันหยุดงาน

เพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการวิกฤตอุตสาหกรรมเหมืองแร่
และจ่ายค่าแรงงานค่ะ